ต่อหลายครั้งอย่าหาทำเลยน้องเอ้ย
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่าโชว์เลย
ลีลาท่าทางต่างบนท้องถนน
พลาดมามันไม่คุ้มครับ

เอาล่ะลงข้างทางไป

มาบิดมาโชว์ซิ่งกันอย่างนี้

มีแรงมีพลังคุณมีรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
เอาไปทำประโยชน์ดีกว่ายิ่งช่วงนี้หลายคนเขาอยากจะได้แรงนะ
ความคิดดีนะในการช่วยเหลือของคนที่เขาประสบภัยน้ำท่วม
เอาตรงนั้นไปทุ่มเทดีกว่า
เอามาทำไอ้สิ่งพวกนี้มันไม่เกิดประโยชน์

รถมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ใครเป็นคนซื้อ

เออนะคะเตือนกันอย่างนี้

พี่ พี่เคยเห็น